ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากรถกระบะขนผักนะคุณนะ
คือขับปาดไปปาดมาจนไปปาดรถหกล้อ
รถหกล้อเขาเบรกเอี๊ยดเลย
ทำให้เด็กเล็กในรถหกล้อเนี่ยโอ้โหหัวมันชนคอนโซน่านะฮะ

คนขับรถหกล้อไม่พอใจ
ลงมาทะเลาะวิวาสกับคนขับรถกระบะ
แต่ว่ามีจังหวะที่พลเมืองดีไปห้ามปรามไว้ได้

โอ้โหคนขับรถกระบะเนี่ยดูสิ
มาคว้าคอของคนขับ
รถหกล้อลงมาจากรถเลยกะจะชกต่อยกันนะฮะ
ส่วนคนขับรถหกล้อก็บอกอ้าวมึงผิด

คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันระหว่างนี่แหละครับ
คนขับรถ หกล้อก็คือชายเสื้อฟ้าเสื้อเชิดแขนสั้นเนี่ยนะฮะ
กับผู้ชายเสื้อขาวเป็นคนขับรถกระบะขนผัก
เกือบจะวางมวยกันแต่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
พลเมืองดีคนหนึ่งที่เข้ามาห้ามคือนี่

ได้นะครับผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊กดังกล่าว
เพื่อสอบถามข้อมูลอยากจะรู้รายละเอียดของคลิปนี้
ก็พบว่าผู้ชายชุดดำที่เข้าไปห้ามปราม
ทำหน้าที่เป็นกรรมการจำเป็นเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายภัยทูลปัตนาท่านเป็นนายกอบตนะ
นายกอบตน้ำผู้จังหวัดราชบุรี
ก็ต้องดูทุกสุขของลูกบ้านของชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
โดยนายกอบตน้ำผู้เปิดเผยนะครับ
บอกเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคม

ตัวเขาเองเดินทางไปซื้อยาที่ร้านในตลาดตัวเมืองราชบุรี
แล้วก็ช่วงขับรถกลับมาถึงบริเวณหน้าตลาดศรีเมือง

เห็นตั้งแต่ช่วงแรกของเหตุการณ์คือรถกระบะมีคอกนะฮะ
ขับปาดหน้ารถคันอื่นไปมา
จนกระทั่งไปปาดหน้ารถบรรทุกหกล้อ
ทำให้รถบรรทุกหกล้อต้องเบรกกระทันหันหัวทิ่มเลยนะฮะ

ฟาดกับหน้ารถจนหัวบวมปูดร้องไห้เลย
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน

แล้วก็ทั้งคู่ก็ไม่รู้จักผมว่าเป็นนายกอบตน้ำผู้
แต่ภายหลังผมได้แจ้งตำรวจสพเมืองราชบุรี

เพราะว่าผู้ชายคนขับรถกระบะนะครับ

แล้วก็ต้องมีการเชิญตัวคนขับรถกระบะไปโรงพัก

มีบทลงโทษอะไรก็ต้องว่ากันไปนะฮะ